ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีที่เมื่อวานนี้เราก็ได้ติดตามกันไปก่อนแล้วนะครับ
วันนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำนะครับ
หลังจากตำรวจสพเมืองบุรีรำได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีเหตุแทงกันจนมีผู้บาดเจ็บสาหัส
แต่ว่าที่สุดแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณบ้านห้วยตำบลอีสาน
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำหลังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
คนร้ายใช้มีดแทงผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่านางพิชรัฐคริปรำอายุสี่สิบห้าปี
ถูกแทงเข้าที่หว่างขาหน้าอกจนอาการสาหัส แต่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
ทาง ญาติญาตินะที่ทราบข่าวก็ต่างประนามผู้ก่อเหตุเพราะว่ามาแทงอย่างอุกอาจมากนะครับ
ทั้งที่นางพิชรัฐเองเขาก็มีสามีอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็มีญาติอีกคนนึงที่เขาเป็นอมพลึกด้วยนะครับ
ซึ่งผู้ก่อเหตุนั้นก็คือนายเสถียรกุญชโมรินอายุห้าสิบสี่ปีเป็นหมอนวดแผนโบราณ
จะออกรับนวดตามบ้านกับสถานที่ต่าง
หลังก่อเหตุ แทงนางพิชรัตน์แล้ว ก็เดินหนีไปทางหลังห้าง ถือมีดไปด้วย
ทีแรกเนี่ยขับรถกระบะมา แต่พอก่อเหตุชาวบ้านเขาเห็นนะ ค่ะ
เขาก็เลยรีบเข้ามาดึงกุญแจรถกระบะของคนร้ายเอาไว้ก็เลยขับหลบหนีไม่ได้
สุดท้ายเดินหนีไปทางหลังห้างตำรวจใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ก็ติดตามจับกลุ่มตัวได้นายคนนี้นะฮะ
ซึ่งอ้างว่าทำไปเพราะว่าต้องล้างมนต์ดำ
เคยมารับนวดแผนโบราณให้กับบ้านของนางพิชรัตน์ผู้ตาย
ให้กับญาติที่ป่วยเป็นอมพลึกครึ่งตัวของนางพิชรัฐ

แล้วก็อ้างว่ากลับถูก หลอกลวงเรื่องของทรัพย์สิน

จะล้างมนต์ดำได้อย่างเดียวก็คือต้องฆ่าเขา

ชื่อนายธีรพัฒน์คาริบรำนายธีรพัฒน์ยืนยันว่าข่าวที่ออกมาตอนแรกเมื่อวานนี้
ที่บอกว่าเขาเป็นอำมพลึกเนี่ยสามีเป็นอำมพลึก
ถูกแทงตายต่อหน้าสามีที่ป่วยเป็นอำมพลึกแล้วก็ช่วยเหลืออะไรภรรยาไม่ได้เนี่ย
ไม่จริง เพราะคนที่เป็นอำมพลึกคือญาติของสามี อยู่ใน บ้านหลังเดียวกันนี่แหละ
นายธีรพัฒน์บอกว่าเขากับภรรยารู้จักกับนายเสถียรผู้ต้องหาได้ประมาณหนึ่งปีเศษ
ก็เคารพกันในฐานะรุ่นพี่นายเสถียรเป็นหมอนวดแผนโบราณ
นวดให้กับญาติที่ป่วยเป็นอมพลึกช่วงแรกก็ไม่มีปัญหาอะไร
กระทั่งช่วงหลังนายเสถียรดูแปลกไปแบบไม่ทราบสาเหตุ
เมื่อวานนี้นายเสถียรขับรถมาจอดที่หน้าร้านของภรรยา
เป็นร้านขายกาแฟนะครับ จากนั้นก็ลงมามาถึงก็มาจับแขนของภรรยาเขา
แล้วก็ดึงบอกให้ขึ้นรถไปด้วยกัน พอเขาเห็นเหตุการณ์นะ
นายธิรพัฒน์ก็เข้าไปช่วยภรรยาแต่อยู่อยู่นายเสถียรหยิบมีดที่อยู่ในรถออกมา
แล้วก็แทงภรรยาของเขาจนนอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้น
ส่วนนายเสถียรเดินหนีออกไปอย่างใจเย็น ซึ่งนายธิรพัฒน์สามีผู้ตายบอกว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยรู้ว่านายเสถียรแอบชอบภรรยาเขาอยู่แต่ภรรยาเขาไม่เล่นด้วย
นายเสถียรก็ยังปักใจชอบแล้วมากล่าวหาว่าภรรยาของเขาทำศัยศาสตร์มนต์ดำใส่
ซึ่งเขาไม่รู้ว่าทำไมนายเสถียรถึงคิดแบบนั้น
เขามาจอดรถที่หน้าบ้านนะครับแล้วก็ ไปดึงแฟนของผมออกมามึงต้องไปกับกู มึงทำ
แกดีนะ ดีอยู่แต่มาภาคหลัง ชักแกเลอะเลอะยังไงก็
ไม่รู้หาว่าผมไม่โทรไปหาอย่างเหมือนแต่ก่อน
แล้วผมจะโทรไปได้ยังไงในเมื่อแฟนของคุณนะครับ
มาด่าแฟนผมถึงที่บ้าน
เรื่องไอ้เปิดโทรศัพท์ก็มีแต่ซื้อของมึง

เพราะว่าเขามาติดต่อให้ไปนวด

นั่นแหละที่ได้โทร ให้เบอร์โทรไว้กับแฟนผม

ให้เบอร์โทรเขาโทรหากันเอง

คบหากัน มาห้าเดือนแล้วทางแฟนคุณพี่นี่จะปลีกตัวออกหา
อันนี้มันเป็นยังไงครับ ไม่ ไม่

ตอนกลางวันแฟนผมก็ขาย กาแฟกาแฟขายน้ำขายอะไร
ให้สารให้อะไรนี่ก็ช่างมันแหละ

มันเฮี่ยมโหดเกินไป
ขณะที่นายบุญส่งสร้อยฟ้าเป็นญาติฝั่งสามีของผู้ตายนะฮะ
ซึ่งเขาคือคนที่ป่วยเป็นอำมพลึกอยู่นะครับ
บอกว่าเขารู้จักกับนายเสถียรผู้ต้องหา
เพราะว่านายเสถียรเนี่ยมานวดจับเส้นให้กับเขา
เวลาที่มานวดนายเสถียรก็จะชอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ตาย
ชอบแสดงอาการหึงหวงเวลาที่มีผู้ชายมาคุยกับผู้ตาย
ซึ่งเขาก็ยังแปลกใจว่าทำไมผู้ต้องหาต้องมาคอยถามถึงเรื่องผู้ตายบ่อย
ทั้งที่ผู้ตายเขาก็มีครอบครัวแล้ว
เสถียรผู้ต้องหาก็มีครอบครัวนะ
แต่เขาก็ไม่กล้าถามเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
กระทั่งนายเสถียรมากินข้าวที่บ้านของผู้ตาย
แล้วก็มีเพื่อนของผู้ตาย เป็นคนทำข้าวให้กิน
เสถียรเนี่ยก็มาคิดว่าตอนนั้นถูกมนต์ดำใส่ไปในอาหารที่เพื่อนผู้ตายทำข้าวให้กิน
จนตัวนายเสถียรมีอาการเปลี่ยนไปแล้วก็มาลงมือก่อเหตุ
แล้วบอกว่าไม่ใครก็ใครต้องตายไปข้างหนึ่งหากไม่ถอนมนต์สะกด
สิ่งลุกตื้อมาไอ้แบบลูกไอ้แบบว่า ลึกลึกลึกลึกเขาน่ะ ในใจของเขาเขาคิดยังไงอยู่
ว่ากูต้อง ได้ผู้หญิงคนนี้มา
เป็นครอบครองอย่างนี้นะเออทั้งที่ส่วนตัวแฟนเขาเนี่ยไม่รู้
ทางคนตายนี่บอกว่า ไม่รู้เขาบอกมโนไปเอง
ว่าชอบคนนี้และหึงหวงเป็นการส่วนตัว
แล้วตัวของพี่ผู้หญิงเขารู้ไหมว่านายคนนี้ชอบเขาแล้วก็มีการหึงหวงเป็นการส่วนตัว เขาเขารู้ ครับ เขารู้อยู่
เขาก็ปรึกษาผม ปรึกษาว่ายังไง
ปรึกษาเขาว่า นายเสถียรเนี่ย
ชอบชอบเขาปุ๋ยนี่เพื่อนที่คุณมามามา
แบบว่ามาทำกับข้าวให้กินกันอย่างนี้

เขา เอออย่างเงี้ย คนที่ขี่วินมอขี่มอไซค์ ก็คือเป็นญาติกัน มาทำกับข้าวแล้ว ทำกินแล้วเขาไทยนายตะเกียบเขากินด้วย ครับผม ครับครับ เออทำกิน แกกินด้วยอย่างเงี้ย
เขาก็หาว่าคุณปุ๋ยนี่ชอบคนตายมโนว่าชอบคนตาย อ่าอย่างเงี้ย
ทีนี้อาการหนักขึ้นเมื่อวันพุธที่แล้วใช่ไหมล่ะ
เขาพูดว่ามึงไม่ตายกูก็ตายอีจิต
มึงต้องไปทำมนต์ดำออกจากกู
ก็กูสองคนสองต่อสองห้ามบอกผู้ใด
อืมทีนี้มาดูความคืบหน้าทางคดีค่ะช่วงสายที่ผ่านมานะคะ
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมพลแก้วเนธรองสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดีสพเมืองบุรีรำ
ตำรวจชุดสืบสวนก็ได้ร่วมกันควบคุมตัวนายเสถียรผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
รวมไปถึงจุดที่ทิ้งมีดที่ก่อเหตุด้วยนะคะที่คลองน้ำบ้านห้วย
ทางญาติผู้เสียชีวิตทางชาวบ้านมามุงดูแล้วก็ตะโกนสาบแช่งด้วยความโกรธแค้น
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวกลับอะค่ะกลัวว่าจะถูกรุมประชาทัณฑ์
ก็ได้ชี้จุดอยู่แป๊บหนึ่งอย่างนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์ศรีเสริมผู้กำกับการสภ.เมืองบุรีรัมย์บอกว่า
พฤติการการก่อเหตุของผู้ต้องหา มันเป็นการลงมืออย่างอุกอาจค่ะ
ก็เลยคัดค้านการประกันตัวนะคะกลัวว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีหรือว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
แจ้งข้อหานักเลยฆ่าคนตายโดยเจตนาและพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควร จากการสอบสวนผู้ต้องหาเองรับสารภาพว่าก่อเหตุฆ่าผู้ตายจริง
แต่ก็อ้างเรื่องมนต์ดำไงอ้างว่าทำไปเผื่อล้างมนต์ดำ
คำกล่าวอ้างตามความเชื่อของผู้ต้องหาจะอ้างยังไงก็อ้างไป
ตำรวจบอกแต่ยังไงก็ตามก็ต้องดำเนินคดีตามพยานหลักฐานที่มี
ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะคะ